ซึ่งการเดินทางไปที่ญี่ปุ่นก็มีแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่มาติดตามอย่างใกล้ชิดเลย
เพื่อที่จะรอขอลายเซ็นนักเตะ
แล้วก็ได้ลายเซ็นไปเกือบจะครบทั้งทีมนะคะ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าติดตามฟุตบอลไทยมานานแปดปีแล้วจนรู้จัก
และก็ได้เป็นเพื่อนกับพานุพงศ์วงศาจักรพันธ์พรสัย
แล้วก็พิชิตพงศ์เฉยฉิวตั้งแต่อยู่กับเมืองทองยูเนเต็ดค่ะ

นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยด้วยค่ะ
ประเภททีมหญิงปีนี้นะคะก็มีเก้าทีมเข้าร่วมค่ะ
นำมาโดยมหาวิทยาลัยศรีปฐุมแชมป์เก่า
เริ่มแข่งขันนะคะ สิบหก มีนาคมถึง แปด พฤษภาคม

ทีมชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
พร้อมกับเฟ้นหานักกีฬาเข้าแคมป์ทีมชาติ
เพื่อจะไปลุยศึกซีเกมฟิลิปปินส์ช่วงปลายปีด้วยค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะสมาคมก็ยังเปิดตัวนักบาสเก็ตบอลหญิง
ชุดลุยศึกฟีบ้าเยาวชนชิงแชมป์โลก
รุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีจำนวนยี่สิบห้าคน

แข่งขัน ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ศูนย์เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่นดินแดง
มี สิบหก ทีมเข้าร่วมแข่งขันค่ะ